ส่วนบรรยากาศนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ถือว่าแฟนนั้นไปรอกันเกอร์ที่สารหลักเมือง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วนักเตะเลสเตอร์ไม่ได้ไปที่นั่นนะครับ

ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องผิดหวังไปตามๆกัน
หลังจากคุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสร

มาไหว้สักการะสารหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตามที่มีการแชร์ข่าวในโลกออนไลน์ ก็คือมารอนานแล้ว แล้วก็เขาไม่มา ก็รู้สึกผิดหวังครับ
โดยสาเหตุที่เป็นสารหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

คุณวิชัย บูชาเหรียญปิดตาพังพระการ รุ่นปี สามสิบสอง
ปลุกเสกจากศาลหลักเมืองแห่งนี้
เหรียญที่มีความเชื่อว่าสามารถช่วยแก้ไขวิกฤต
หรือผ่านอุปสรรคต่างที่ขวางหน้า

ก็ว่ามีทั้งหมดยี่สิบเหรียญ
บางก็ว่ามีแปดเหรียญและฝังไว้แปดทิศใต้สนาม
รวมถึงได้มาบนบานสารกล่าวขอสารหลักเมือง
ให้ช่วยทีมเลสเตอร์สามารถคว้าแชมป์
และถ้าสำเร็จตามคำขอจะมาบูรณะศาลหลักเมืองใหม่
คุณนวลแขนนทผลแม่ค้าขายน้ำอ้อยหน้าสารหลักเมือง
เล่าว่าเคยเห็นคุณวิชัยเดินทางมาไหว้บูชาที่นี่
ด้วยตัวเองเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
ก็สักประมาณเดือนกว่าได้แล้วแหละลูก
แต่ท่านก็มาแบบยังไงอะก็ไม่มีใครติดตามเยอะ
ก็มีเนี่ยตำรวจคอยเคลียร์พื้นที่ด้านการจราจร
แล้วก็พอท่านลงจากรถท่านก็เข้าไปไหว้หลักเมืองเลย
ที่ได้ยินมาก็ท่านมาขอเกี่ยวว่า
ถ้าว่าทีมฟุตบอลของท่านชนะเลิศใช่ป่ะ
ท่านอาจจะมาทำพิธีครั้งยิ่งใหญ่เลยที่นี่

คืออาจจะว่าถ้าว่าชนะเลิศอะไรประมาณเนี้ยก็
หลักเมืองเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
แต่ว่าอันนี้ป้าก็ได้ยินมาจาก ท่านรองนายก
ของเทศบาลเมืองนครท่านมายืนอยู่ตรงนี้กับป้า
อย่างไรก็ตามแม้ประธานสโมสรและนักเตะ
จะไม่ได้มาไหว้สารหลักเมืองตามที่หลายๆคนคาดหวัง
แต่ความสำเร็จของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่ง
จะเกิดขึ้นไม่ได้เพียงเพราะการบูชา
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว
แต่มันเกิดได้จากหลายปัจจัย
ไม่ว่าจะเป็นนักเตะผู้จัดการทีม
หรือผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน